สิทธิ์ โอเคหนูหนูยอมจ่าย

ลุงเสียเวลาหนูมากเลยหนูจะกลับบ้านแล้ว

ไม่กินไม่กินค่ะ ขอบคุณมากค่ะ

อะจ่ายตังค์ก่อนเลยเอาไหม เออ เออ จ่ายตังค์จ่าย ตังค์ลงเหรอ โอ เค โอเค

ไหม ห้าร้อย หนูหนูลุงแจกตังค์หนูทำไม ให้ให้หนูทำไม
ห้าร้อยค่ะ คือ ให้กินข้าว ให้กัดหู โอเคไหม
ให้หนึ่งทำไม๕๐๐เลยครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป